ทางด้านของสื่อต่างประเทศตอนนี้ยังคงเฝ้าติดตามบรรยากาศในการแสดงความอาลัยของประสบกนิกรชาวไทย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
เพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บริเวณท้องสนามหลวง ด้านหน้าพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นสถานที่ประทับของพระบรมศพ
ขณะที่บริเวณถนนโดยรอบการจราจรติดขัดอย่างหนัก เนื่องจากมีประชาชนทยอยกันเดินทางมาอย่างไม่ขาดสายค่ะ
โดยประชาชนบางส่วนตัดสินใจเดินเท้าเข้าไปในบริเวณงาน
เราจะมาร่วมกัน แสดงพลังในวันนี้

สักวันหนึ่งประชาชนจะสามัคคีกัน

ที่ออกมาร่วมร้องเพลงสันเสริญพระบารมี

โดยมีวงดุริยางสยามฟิลฮาร์โมนิกออเคสตราบรรเลง
มีนักร้องประสานเสียงอีกกว่าร้อยชีวิตที่ร่วมขับร้อง
กิจกรรมแสดงความอาลัยครั้งนี้ถูกบันทึกภาพ
เพื่อจัดทำเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงสรรเสริญพระบารมี

รวมทั้งในสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆนะคะ
นอกจากนี้ในช่วงค่ำก็ยังมีการบันทึกภาพ
ขณะที่ประสบนิกรชาวไทยร่วมกันจุดเทียนแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยค่ะ